คุณผู้ชมคะฝ่ายมนุษย์อย่างเราเราเนี่ยตอนนี้ก็ต้องระวังและกังวลเรื่องของไวรัส
โคโรนาไวรัสสองพันสิบเก้าหรือว่าโควิดสิบเก้า ค่ะ
แต่สัตว์อย่างโคกระบือเองก็มีปัญหาเหมือนกันตอนนี้ที่ภาคอีสานหลายจังหวัดเลยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกมีวัวติดเชื้อไปประมาณห้าร้อยกว่าตัวแล้ว
แล้วก็ล้มตายกันรายวันเลยเขาบอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีวัคซีนนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลายอำเภอเขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อนแล้วค่ะ
เพราะว่ามันติดเชื้อกันเยอะมาก
เพราะว่ามีการระบาดต่อเนื่องโคกระบือชาวบ้านป่วยติดเชื้อไปห้าร้อยกว่าตัวแล้วอะนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้จะดูแลป้องกันยังไงดี
รู้แค่ว่าก็ต้องดูแลไปตามสภาพแล้วมันก็ล้มตายกันไปรายวันทีละตัวทีละตัว
ตอนนี้อบตพิมารอำเภอนาแก่เร่งประสานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดูแลให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ
แต่มันยังไม่มีวัคซีนรักษาแล้วก็มีแมลงเป็นภาหะค่ะ
ก็ต้องหาทางป้องกันไม่ให้แมลงตอมถึงจะสามารถยับยั้งหรือป้องกันได้บ้าง
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าแล้ววัวที่ตายจะทำยังไงได้บ้าง
คือส่วนใหญ่เกษตรกรหรือว่าประสุทธิ์เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้เนี่ย
ก็คือช่วยทำงานหลายหลายอย่างแต่ถ้ามันตายปุ๊บเนี่ย
คือก็ทำได้สองอย่างคือต้องขายเอาเนื้อมากินหรือไม่งั้นก็คือต้องแบบฝังทิ้งไปเลยอะ
เขาบอกว่าเนื้อเนี่ยเอามากินได้นะคะแต่ว่าต้องปรุงสุกค่ะ
แต่หลักก็คือถ้าโคกระบือมันล้มตายเนี่ย
เกษตรกรจะได้รับความเสียหายหนักมาก
เพราะว่าวัวแต่ละตัวควายแต่ละตัวเนี่ยราคามันไม่ใช่ถูกนะคะ
ตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นบาทบางตัวราคาเป็นแสนนะคะ
ทีนี้ถึงแม้จะบอกว่าเนื้อมันกินได้นะถ้าปรุงสุก
แต่เอาจริงพอบอกว่าตัวนี้ตายเพราะติดโรค
ก็ไม่มีใครอยากรับซื้อไปกินเนื้อนะคะ
นายยันชัยวงกระโซ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงน้อยบอกว่า
แม่พันวัวลูกผสมของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงมาหกเจ็ดปี
ราคาตัวละเกือบแสนตอนนี้ป่วยอยู่เหมือนกัน
วัวล้มแบบลุกขึ้นยืนไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มีแผลตามตัวด้วย
เขาบอกพยายามหาทางรักษามาเป็นเดือนแล้วแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย
น่าเศร้าที่สุดคือแม่วัวตัวนี้เพิ่งออกลูกได้สามสี่เดือน
ลูกกำลังกินนมแม่แต่แม่ก็คือไม่สามารถให้ลูกวัวกินนมได้

แล้วนี่มากระทบถึงโรคติดเชื้อในโคในกระบือเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
ตอนนี้ในตำบลพิมารค่ะพบโคกระบือป่วยแล้วกว่าห้าร้อยตัว
ตายไปหกตัวเสียหายไปหลายแสนบาทแล้ว
ก็อยากให้ประสุทธิ์นครพนมมาดูแลป้องกันการระบาดเพิ่ม
เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดใหม่นะคะ
คือเขาบอกว่าโคกระบือที่ติดเชื้อเนี่ยอาการมันก็คือจะมีไข้สูงต่อมน้ำเหลืองโต
มีตุ่มประมาณสัก สองถึงห้า เซนติเมตรขึ้นที่ผิวหนังทั่วร่างกาย
จะเจอเยอะเนี่ยที่คอหัว เต้านมถุงอันทะแล้วก็หว่างขานะคะ
คือตุ่มที่เกิดขึ้นมันจะแตกตกสะกิดแล้วก็เกิดเป็นเนื้อตาย
มีหนอนมาชัยอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นโรคที่อัตราการตายน้อยกว่า สิบ
แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยระบาดมาก่อนเนี่ยอัตราการตายก็จะสูงมากนะคะ